ไผบอกโซเรียกกันทันหันเรานำมาหยัง
มึงมาหยัง
ไหน
โอ้โหรถโอ้โหกระเด็นขนาด

ว่าพอชนกันครั้งนี้ลง

หัน เธอก็ขับตามมา
ทำไมเนี่ยฮะ

ไปเลย โอ้โห เออเป็นคลิป

กันเนี่ยนะฮะแล้วก็ คนขับรถก็

ฝ่ายผู้ชายที่เป็น

สามทุ่ม นายธนพล

ยินเสียงดังคล้ายรถเบรกสองครั้ง

สันสีดำพลิกตะแคง
อยู่ที่ฟุตบาทหน้าคลินิกก็

ในเนี่ยลงมาจากรถ ก็เป็น

คันที่ชนท้าย ก่อนจะ

ตรวจที่เกิดเหตุพอดี
จากนี้ยังบอกว่ารถเก๋งฝ่ายหญิง

กับรถกระบะสีแดงของ

ด้วย ก็เลยมีสามฝ่ายครับมีรถเก๋งของ

ฝ่ายหญิงที่ขับตามเข้ามาค่ะแล้วเก๋ง

กระบะสีแดงอีกนะฮะดู

ไกล่เกลี่ยกับเรื่องที่เกิดขึ้น

สีดำที่ชนท้ายรถเก๋งคัน

ขอคืนดีกับแฟนซึ่งเขาก็

แฟนที่เบรกกระทันหันเนี่ยถูกเขาชน
เนื่องจากมีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า
ไม่ตั้งใจชนเขานะครับก็คือขับรถมา

สภาพรถผมไม่เป็นอย่างนี้นะครับ
ว่าถ้าตั้งใจชน ก็คือขับตามมาคือ

ก็จบนะครับ ทางด้านนาง

สาวกับเพื่อนที่ขับรถให้ก็บอก

วันเกิดเหตุก็คือพยายามไปง้อ
ขอคืนดีแต่เธอก็ไม่ยอม

บอกว่าจะทำทุกอย่าง
ไม่ให้อยู่อำเภอนี้นี่อย่างนี้เลยเหรอเอออย่างนี้
เลยอะนี่คือง้อเหรอ หลังจาก

ว่าถูกทำร้ายถูกคู

เตอร์ไซค์ตัดหน้า หักหลบ

ตามง้อเนี่ยก็เลยชนท้ายแบบเต็มเต็มเลยแล้วก็เสียหลัก
เฉียวเสาไฟฟ้าแล้วก็โน่นถลายไปชนรถกระบะ
เกิดเหตุมอไซค์ตัดหน้ารถหนูก่อนหนูก็เลยต้องเบรกกระทันหัน
แล้วเขาจี้มาแบบติดติดอะด้วยความเร็วคือมันลอยขึ้นอยู่แล้วอะพี่
ระยะห่างมันก็ไม่ห่างเลยคือเขาจี้หนูมา
พอหนูเบรกกระทันหันมันก็เลยชนทำให้รถหนูเสียหลัก
ก็หักออกจากรถมอไซคันนั้นก็เลยไปชนเสาไฟตรงหน้าคลินิก
แล้วก็ปีนฟุตบาทแล้วก็ถลายไปชนรถอีกคันหนึ่ง
ดูแล้วเนี่ยเขาตั้งใจที่จะชนเราไหมชนท้ายเรา
คือหนูถามเขาว่าเขาตั้งใจไหมเขาก็ว่าไม่ตั้งใจไม่ได้อยากให้มันเกิด
ไม่ได้ตั้งใจคือเรานะเบรกกระทัน
เหมือนในคลิปแหละค่ะที่เห็นในคลิป
คือที่น้องตีคือน้องอดมาเดือนกว่าแล้วหนูก็บอกน้องใจเย็นมาเดือนกว่าแล้ว
แล้วมันรถของน้องค่ะคือสภาพเห็นรถตอนนั้นคือน้องขาอ่อนไปนั่งอยู่กับพื้นแล้ว

รถเพิ่งครบเดือนหนึ่งวันที่สิบนะคะ

คือน้องเห็นรถแล้วน้องขาอ่อนน้องไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างหลังรถแล้ว
ตัวนางสาวอริสราคือคนผมสั้นเสื้อสีชมพูนะคะ
เสียงสัมภาษณ์นั้นเพื่อนก็เลยเขาก็เล่าให้ฟังเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน
ฝ่ายหญิงบอกว่าไม่เอาเรื่องซ่อมรถให้ก็พอ
ส่วนเรื่องความรักยืนยันว่าเลิกเถอะ

แต่คนเห็นข่าวแบบนี้นะดิฉันเชื่อว่าคนไม่อยากมีแฟนอะ
ยอมเป็นโสดกันเยอะเลยอะมีแฟนก็ต้องทะเลาะต้องตามง้อต้องหึงหวงโอ๊ยปวดหัว
คือเอาจริงนะกรณีนี้เนี่ยฝ่ายชายเองเนี่ยจะไปโทษใครไม่ได้
คือมันจุดเริ่มต้นเนี่ยมันคือการขับรถไล่ตาม
ซึ่งมันเต็มไปด้วยอุบัติเหตุทั้งนั้นความเสี่ยงทั้งนั้น
กับทั้งผู้อื่นกับทั้งตัวเองเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษว่าเขาเบรกกระทันหัน
ที่เขาต้องเบรกกระทันหันก็เพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์มาตัดหน้าเขา
แต่ความจริงมันเริ่มต้นจากคุณไปขับรถไล่ตามเขานะครับ